อีเล็กอลิกา ไม่ใช่

สวัสดีค่ะ

ไม่ใช่งูธรรมดา

งูสัตว์เลี้ยงโสกา งูอะไรฮะ งูแมวเศร้า
ถ้าเรื่องฝันทำลายฝันต้องรุ่นอาจารย์นุ้ยฮะ

เอา แล้ว มึงโดน แน่ เอา แล้ว อีกแล้วเห รอ จะเจอเนื้อคู่ งูจะรัดงูจะรัดจะเจอเนื้อคู่ ค่ะ จริง ป่ะคะ

อยากมีเนื้อคู่ เนื้อคู่จะหายากถ้าเนื้องอกนี่เป็นได้เลยนะ ใช่
นั่นมันเป็นโรค อยากได้เนื้อคู่ค่ะ
แถวนี้น่าจะมีนะหล่อๆอย่างนี้ไม่ชอบบ้างเหรอ
ชอบ ชอบตัวสูงสูง
สูง แล้วก็ เป๋ๆหน่อย ค่ะ ผม เป๋ๆหน่อยตาโต

ใส่ทองใส่หยองเป็นคนรวยๆ

ชัดชัย ชัดชัยจำเนียนกุล

พี่ชอบหนูไหม พี่เอาหนูไหม ฮะ

เดินสบายเลยเดินผ่านตำรวจไม่ต้องตรวจฉี่เลย

ล็อกมาทอม

ครับ เดินเป็นเพื่อนด้วย เออ

เป็นผู้หญิงอย่างดิฉันน่ะแสนลำบาก เออ
เจ็บทั้งปากเจ็บทั้งพูดไม่ได้
วันทั้งวันมองหาแต่ผู้ชาย
พูดไม่ได้ปากอมเหม็นจังเลย

เอ็นข้อไก่เอ็นข้อไก่
กินกินไก่ไม่ได้ค่ะ
รีบเล่นกับเขาเดี๋ยวเขาจะไปอยู่กับพ่อดมแล้ว
แล้วมามาต้องการอะไร เดี๋ยว เออ

พระทิเบต ก็คือ

แล้วก็นอนฝันว่าโดนงูรัด

ข้าขอคารวะองค์ชายสิบสี่

ดื่มน้ำชา ดื่มน้ำชา

หนูก็คงคิดว่าหนูจะต้องได้รับศึกหนัก
มีผู้ชายหลายคนมาลุมล้อม

ฟิตปึงรักผู้ชายได้อะค่ะ อ๋อ

นี่นะคนเราต้องดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ

โอ้โหนี่ ดู
ร่างกายเขาได้แข็งแรงขนาดไหน

เอ้ย
ตอนหลังราคาไม่ค่อยดีไปอยู่หน้าปั๊มแก๊สแล้ว
เพราะว่า พี่นะ
ห่อเลยเดี๋ยวญาติมารับแล้ว

หนูก็ต้องมีอุปกรณ์ออกกำลังกายสิ

นี่ไงที่ร้านเรามีจำหน่าย

นี่คือ balance pad
ใช้ออกกำลังกาย มึงถามกูพี่ กูยังพูดผิดเลย balance ทำยังไงคะ

พอดีว่าวันนี้เจ้าของที่เขาออกกำลังกายมาด้วย

กว่าวันนี้เขาเอาของมาให้รายการ เรา คน ออกกำลังกายจะต้องหุ่นดี
ผู้หญิงก็มีกล้ามนิดๆอ่า

นี่ปีกหลังหายไปเยอะแล้ว
ลดไปเยอะเลย แพ็คเขาไงหกแพ็ค
อ่าสอน วิธีการเล่นอันนี้อุปกรณ์ที่ร้านเขา ใครเนี่ย
เนี่ยเหรอ โอ้ยนั่งไปจะไม่แตกเลยเนี่ย นี่แหละ
น้า นี่อุปกรณ์ร้านเขา เหรอ
หนูเล่นโชว์ ตรงนี้เลย
เล่นยังไงบ้างเล่นยังไงอันนี้ เล่นไง เอามา
นี่ปกติโชว์เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะวันนี้เห็นออกนอกสถานที่ไง
อ๋อนี่โชว์ยุทธยาใช่ไหม

เชิญครับ อ่านี่เล่นไงหนูเล่นไงลูก
โชว์ความเหนียว เออแตกเปล่าเนี่ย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

เออหนูนอนลงไปดีกว่าแล้วเออจะอย่างนี้
อันนู้นเล่นไง อันนี้ทำไงเล่นไง อันนี้ครับ นี่อะไรแตกมาหลบข้างหลัง
แล้วนี้นะฮะ อันนี้ง่าย แล้วนั่นยังไง
มาก เล่นให้เขาดู Looking for. เล่นเลยเนาะสักอัน

นี่ก้อยท่านจะผอมลงไปเยอะ แล้วร่างกายล่ะฮะ ร่างกายไม่ได้ทำอะไรเลยกูเห็นเอานิ้วมาคลึงอย่างเดียว เอออะอะขอบคุณ

น่าจะเล่นสามอัน ของพี่ถูกกว่า อันนี้ถูกสุด
ขอลองเล่นสามอันได้ไหมครับ อันนี้ ถูกแล้วแล้วสรุปอุปกรณ์ออกกำลังของพี่ถูกกว่าครับ ของพี่ถูกกว่า

คะ อุปกรณ์ออกกำลังกายแบบไหน
คาถูกที่สุด คำถาม
ข้อนี้คืออุปกรณ์ออกกำลังกายสาว fit and firm อย่างคุณหลิวจะตอบถูก
กผ่านข้อแรกนี้ไปได้หรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกัน